ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆของนักเตะเยาวชนของของทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะคะที่ได้เข้าไปชมเกมการแข่งขันติดขอบสนามค่ะ
บรรยากาศหนาวเหน็บจริงๆบรรยากาศอากาศที่อังกฤษเอาแน่เอานอนไม่ได้ฝนตกลงมาแล้วด้วย
ไม่ได้หาชมกันง่ายๆนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตกับการมาชมฟุตบอลอังกฤษถึงดินแดนประเทศอังกฤษ
แบบนี้ไปถามความรู้สึกของน้องๆกันหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงนะครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็หนาวมากๆ อยากเข้าไปดูเร็วๆแล้วครับ
หลดคนรอไม่ไหวแล้วหลายคนใจร้อนอยากจะเข้าไปดูแล้ว

ก็นั่งชมเกมอย่างตั้งใจแล้วครับ
ตอนนี้เนี่ยเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์และเข้าสู่ครึ่งเวลาหลังแล้วด้วยเกมกำลังมันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีกันหน่อยว่าเขารู้
สึกยังไง มาดูคนนี้กันเลย น้องฟลุก พูดถึง

แล้วเรามองว่าศูนย์ศูนย์อย่างนี้ตอนนี้ยังศูนย์ศูนย์

เดี๋ยวไปตั้งหลักกันหนึ่งแล้ว ยิง เฮ้ย ยิงไม่ดี

เสมอไปศูนย์ต่อศูนย์แบบเกือบจะได้แล้วนะ

มาถามน้องอัสสัมชัญธนบุรีกันหน่อย

เสียใจนิดๆครับ แต่ก็ไม่เป็นไรพอใจกับที่ได้เห็นทีมใหญ่ๆเขาเล่นกันครับ

รวมไปถึงข่าวไทยรัฐทีวีมาทำข่าวในวันนี้ด้วย